ส่วนเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้ใน

คือมี คนร้ายเนี่ยไปวางระเบิดแสวงเครื่อง อีกสี่อำเภออีกนะคะครับ
มีไปวางระเบิดทั้งบริเวณเสาไฟฟ้า
ริมถนนเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
รวมทั้งรางรถไฟด้วย
สำหรับการก่อเหตุวุ่นวายครั้งล่าสุด

เมื่อคนร้ายไม่ทราบจำนวนลอบวางระเบิดแสวงเครื่อง
เวลาไล่เลี่ยกันในพื้นที่ สี่ อำเภอ
ก็คืออำเภอระแงะศรีสาคร รือเสาะแล้วก็เจาะไอร้องนะคะ
โดยจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นเสาไฟฟ้าริมถนน
เสาส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือ
และบริเวณรางรถไฟด้วย
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุทั้งสี่อำเภอ
เพื่อเคลียร์พื้นที่ในช่วงเช้าวันนี้
เบื้องต้นเชื่อว่าการก่อเหตุทั้งหมดเนี่ยคนร้าย
ได้วางแผนนัดแนะก่อเหตุในเวลาไล่เลี่ยกัน
มีแกนนำระดับสั่งการเป็นคนคนเดียวกัน
ใช้สมาชิกแนวร่วมที่เคลื่อนไหวในแต่ละพื้นที่

เนื่องจากมีความชำนาญพื้นที่แล้วก็ง่ายต่อการหลบหนีนะคะ
ส่วนที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์

ซึ่งเป็นทหารพรานสามนายสังกัดกองร้อยทหารพรานที่ สี่เก้า

หลังถูกส่งต่อมาจากโรงพยาบาลศรีสาครเมื่อช่วงบ่ายวานนี้
ทราบชื่อคือสิบเอกสมพงษ์อสิอุโค
อาสาสมัครทหารพรานวัชรกรขวัญแย้ม
และอาสาสมัครทหารพรานสักกรินพรหมาสค่ะ
โดยทั้งหมดได้รับบาดเจ็บเนื่องจากถูกคนร้ายดักซุ่มยิง
บริเวณบ้านไอแยงอำเภอศรีสาคร
ขณะนั่งโดยสารรถยนต์เพื่อกลับฐาน
ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลช้างเผือกในอำเภอ
แล้วก็กระสุนปืนยังเจาะถูกถังแก๊ส
ส่งผลให้เกิดเพลิงลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
แล้วก็รถเนี่ยถูกเผาเสียหายไปหนึ่งคันด้วยนะคะ
แล้วก็เมื่อช่วงเช้าวันนี้เจ้าหน้าที่พร้อมด้วยชุดเก็บกู้
และทำลายวัตถุระเบิดยังได้เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
อันนี้อยู่บริเวณฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครอง
ในตำบลกาลิซาอำเภอระแงะ
ไปพบระเบิดซึ่งไม่ทำงานตกกระจายเกลื่อนภายในฐานอีก ยี่สิบสอง ลูก
พร้อมกระเดืองอีกสิบสามอันและวงจรระเบิดยี่สิบสองชุด
อาก้าแล้วก็ลูกซองตกอยู่อีกเป็นจำนวนมากนะคะ
ทั้งหมดนี้เจ้าหน้าที่เขาก็เลยตรวจยึดแล้วก็เก็บกู้เอาไว้
ส่วนที่อำเภอจะแนะและศรีสาคร
เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเหตุลอบวางระเบิดเสาไฟฟ้าค่ะ
เหตุการณ์นี้มีชาวบ้านได้รับบาดเจ็บสี่คน
ต่อมาทหารกองร้อยทหารพรานนาวิกโยธินที่เจ็ด
ก็เดินลาดตระเวนตรวจสอบความเสียหายเรียบร้อยเส้นทาง
บนถนน สี่ศูนย์สี่แปด สายยี่งอ ห่างจากโรงพยาบาลยี่งอเฉลิมพระเกียรติไป สองร้อย เมตร
เจ้าหน้าที่ไปพบวัตถุต้องสงสัยฝังอยู่ใต้พื้นผิวถนนอีกอะค่ะ เขาก็เลยแจ้งชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด
จากค่ายจุฬาภรณ์ไปทำการเก็บกู้ไปตรวจสอบ พบว่าเป็นระเบิดแสวงเครื่อง
ที่คนร้ายนี่ประกอบใส่ไว้ในถังแก๊สหุงต้มหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม

เจ้าหน้าที่เขาก็ใช้เครื่องแรงดันน้ำ
เป็นแรงดันน้ำพลังสูงยิงทำลายนะคะ
โดยคาดว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยเตรียมจะจุดชนวน
เพื่อดักสังหารเจ้าหน้าที่
ขณะเข้าไปตรวจสอบตามจุดต่างๆนั่นเองค่ะ